กลับมาติดตามเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า

ใช่ค่ะวอร์มอัพในที่นี้เนี่ยคุณผู้ชม

ที่ประมาณช่วงต้นเดือนธันวาคม

แล้วก็มั่นใจได้ว่าสารบันเทิงของเขา

รับรองเลยทำความสะอาดทุกตารางนิ้ว

คือเขาบอกว่าบอกว่าสะอาดเต็มขั้นสนุกเต็มข้อ
แต่ทีนี้มีคนที่ไปเที่ยววอร์มอัพ

เขาเป็นแฟนกับผู้ชายที่ติดโควิดตอนไปเที่ยว

ผลการตรวจของเธอก็ออกมาแล้วเหมือนกันนะฮะ
แล้วก็ผลการตรวจของเธอคือไม่เป็น
แต่คนใกล้ชิดติดโควิดแล้ว
และทีนี้วอร์มอัพที่เคยสัญญงสัญญาไว้ล่ะ
ที่เคย บอกว่าจะให้แสนนึงเนี่ยว่ายังไง แล้วเดี๋ยวดูนะพอเธอติดต่อทางวอร์มอัพไปทางร้านตอบมาว่ายังไงเอาฟังคลิปที่เธอไลฟ์ค่ะ ก็ ครับ ครับ ถ้ามาวอร์มอัพ ส่วนคลิป
นะคะแยกเดี่ยวให้กับทางวอร์มอัพนะ
คะหลังจากที่ เบนได้ทราบผลตรวจเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็มีการโทรแจ้งไปที่วอร์มอัพเป็นที่
ดท้าย เพราะเนื่องจากว่าเราเคยเห็นโพสต์ที่เขาโพสต์ไว้ว่าถ้ามา warm up ติดโควิดได้หนึ่ง
นถ้าตายได้ล้านหนึ่ง เราก็เลือกที่จะโทรไปบอกเขา ว่าคนของเราเนี่ย
ได้รับเชื้อมาจากที่นั่นนะคะ
สิ่งที่เราได้รับตอบกลับมาจาก
เจ้าหน้าที่ที่เขารับโทรศัพท์ของร้านนะคะ
แบบไม่ได้ให้เงินจริงอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งเราแบบ คุณคะ
ที่เราจะไปใช้บริการ
คุณก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่คุณเคยพูด

ไม่ใช่แจ้งมาเกิดเรื่องเกิดขึ้นแล้วลบโพสต์ทิ้ง

เราถามเขาว่าแล้วอย่างนี้ทำยังไงได้บ้าง

เขาบอกว่าให้ไปบอกผู้ว่าเชียงใหม่
ให้ไปเรียกร้องเอากับที่ผู้ว่าเชียงใหม่

อยากถามว่าตอนที่เราไปใช้บริการร้านคุณอะ
ผู้ว่าเชียงใหม่เขาได้เงินจากคุณด้วยไหม

พอเวลามีปัญหาให้เขารับผิดชอบเนี่ย
นี่ไงมันก็เลยกลายมาเป็นประเด็นนะคะ

แต่ตอนติดทำไมอยู่ดีให้ไปให้ผู้ว่ารับผิดชอบ

คือเหตุผลที่สำคัญที่เธอออกมาเรียกร้องตรงนี้

สถานบันเทิงคุณชวนเชื่อ
คุณชวนเชื่อให้คนไปเที่ยวของคุณ
คุณยืนยันคุณรับรองคุณดูแลคุณมีมาตรการ
แต่สุดท้ายแล้วคุณบกพร่อง
จนมีคนติดโควิดในสถานบันเทิง
คุณจะเอาไงกับวาจาที่คุณเอ่ยไว้
เพื่อกระตุ้นให้คนมาใช้บริการไงคะ

ปรากฏว่าโพสต์นี้มันลบไปแล้วนะคุณผู้ชม
ซึ่งเธอก็มีการไลฟ์ตอนที่สอบถามจากทางที่ร้านเนี่ยนะคะ

แล้วพอทางร้านลบออกไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย
เธอก็พยายามพยายามจะสอบถามว่าอ้าวแล้วอย่างนี้ใครจะรับผิดชอบ
ทีนี้วันนี้คุณเบนเจ้าของคลิปเนี่ยนะคะ

บอกว่าเธอก็เป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เดินทางจากกรุงเทพนะ
ไปเที่ยวช่วงสิ้นปีคืนเขาดาวน์สามสิบเอ็ดธันวา
ก็ไปที่ร้านวอร์มอัพไปกับแฟนไปกับเพื่อนทั้งหมดหกคน
ทีนี้พอวันที่สี่มกราเนี่ยเธอก็เดินทางกลับกรุงเทพ
แล้วพอวันที่ห้าแฟนของคุณเบนก็เริ่มมีอาการคือเป็นไข้
แล้วก็รู้ข่าวมาแล้วว่ามีคนติดเชื้อจากที่วอร์มอัพเชียงใหม่
ทีนี้ก็เลยมีการไปตรวจหาเชื้อ
ตัวคุณเบนกับแฟนไปตรวจหาเชื้อวันที่หก
วันที่เจ็ดผลออกมาแฟนของคุณเบนเนี่ยติดเชื้อโควิด

ส่วนตัวคุณเบนเนี่ยไม่ได้ติดนะแต่ก็กักตัวอยู่ที่คอนโด
ทีนี้พอเธอตั้งสติได้เนี่ยก็เลยโทรไปแจ้งกับทางร้านวอร์มอัพ
ถามถึงเรื่องราวว่าที่เคยโพสต์ว่าจะจ่ายเงินให้แสนนึงเนี่ย

บอกว่าโอ้โหเสียใจโกรธเสียความรู้สึก
นี่วอร์มอัพนี่เป็นร้านประจำเลยนะมาเที่ยวทุกครั้งที่มาเชียงใหม่
เพราะว่ามันเป็นร้านชื่อดังแล้วก็มั่นใจ
มีการดำเนินการมาตรการทางสาธารณสุขครบถ้วน
ทีนี้ก็มีการถามต่อนะว่าจะต้องลงทะเบียนทำเรื่อง

พนักงานที่รับสายทางฝั่งวอร์มอัพเนี่ยนะคะบอกว่าให้ไปร้องกับผู้ว่า
ทีนี้เธอก็บอกว่าเดี๋ยวจะขอเจรจากับทางตัวแทนของร้านอีกรอบนึง
ถ้าเกิดว่าไม่ได้แสดงความรับผิดชอบเนี่ยจะรวบรวมหลักฐานทั้งหมด
ไปร้องที่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าสคบนั่นเองนะคะ
ซึ่งเธอก็ยืนยันว่าจริงไม่ได้ต้องการเงินแสนนึงนะ
แต่ต้องการให้ร้านรับผิดชอบกับคนที่ไปติดเชื้อโควิด
ทีนี้ เรื่องแบบนี้ก็ต้องฟังทั้งสองด้านค่ะ
ฟังทางฝั่งผู้เสียหายแล้วเราก็พยายามติดต่อทางร้านวอร์มอัพนะคะให้
ให้สัมภาษณ์หน่อยเกี่ยวกับประเด็นนี้
แต่ว่าทางผู้บริหารของร้านบอกว่ายังไม่สะดวก
แล้วในโลกออนไลน์เนี่ยก็มีคนแสดงความคิดเห็นผ่านทางเพจเยอะเลย
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการตำหนิที่ร้านไม่รับผิดชอบ
แล้วมีการลบโพสต์นั้นของร้านออกไปแล้วนะคะ
โควิดสิบเก้าที่ระบาดในระลอกใหม่นี้
เราก็ต้องจับตามองไปที่หลายคลัสเตอร์แล้วนะ
คือเมื่อกี้ที่เราเล่าให้ฟังก็เป็นคลัสเตอร์ของสถานบันเทิงนะครับ